หรือจะมีแนวโน้มในการคลี่คลายเหตุการณ์ได้อย่างไร

รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะครับ
นักวิชาการด้านความมั่นคงและการต่างประเทศ

อาจารย์ครับวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้
ที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลเนี่ยอาจารย์มองยังไงครับ
ครับก็เป็นประเด็นซึ่ง ยืดเยื้อมาหลายสิบปีแล้วนะครับ
ในเรื่องการเจรจาสันติภาพ ระหว่างกลุ่ม ฮามาส
ซึ่งจริงก็มีทั้งที่เป็นทางการที่ปกครองพื้นที่
แล้วก็อาจจะมีกลุ่มกองกำลังติดอาวุธนะครับ
ซึ่งได้ร่วมเจรจากับอิสราเอล
แล้วก็ประเทศที่เป็นตัวกลาง อยู่หลายปีแล้วนะครับ
รอบที่แล้วก็มีการยิงขีปนาวุธแบบนี้

แต่คราวนี้ดูสถานการณ์จะบานปลายไปเยอะมากครับ
ครับผม อาจารย์ความรุนแรงในรอบนี้หลายคนบอกว่ารุนแรงที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปีครับ
ทำไมถึงรุนแรงหนักมากครับและสาเหตุความขัดแย้งรอบนี้เกิดจากอะไรครับอาจารย์
ผมคิดว่าประเด็นแรกน่าจะมาจากการพลิกผัน ความได้เปรียบ ของฝ่ายฮามาส
ซึ่งเคยตกเป็นรองอยู่นานพอสมควรนะครับ แล้วก็แรงหนุนจากหลายประเทศที่ต้องการให้ ชาวปาเลสไตน์ได้รับการปลดปล่อย
ในลักษณะที่คำนึงถึงกติกาสากลมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสหประชาชาติเองก็ได้มีมติที่จะให้ ชาวปาเลสไตน์ตั้งรัฐปาเลสไตน์ไปแล้วนะครับ
ประเทศไทยก็มีมติร่วมด้วยตรงนั้นไปตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้เกิดแรงหนุนค่ะ
แต่ประเด็นที่สองเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขีปนาวุธโดรนหรือว่าการใช้สงครามอิเล็กทรอนิกส์
ก็ทำให้ฝ่ายกองกำลังที่เสียเปรียบอย่างเช่นฮามาส
ซึ่งถูกหลายประเทศระบุว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะครับ
ก็สามารถที่จะโจมตีกองกำลังที่เป็นระบบของอิสราเอลได้
นั่นก็เป็นประเด็นที่สองส่วนประเด็นที่สามก็แน่นอนนะครับ
ความล้มเหลวในการเจรจาในการบริหารจัดการพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใน บริเวณเนินพระวิหารหรือว่ามัสยิดอันศักดิ์สิทธิ์ของครับ
คนที่นับถือศาสนาอิสลามซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับ
ตอนนี้ก็มีปัญหามากขึ้นเยอะนะครับในเรื่องการประกอบศาสนกิจ
ขั้วค่ายของมหาอำนาจก็ทำให้ตรงนี้เกิดการปะทุขึ้นมาตามที่
นักวิเคราะห์หลายฝ่ายได้ทำนายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
อาจารย์คะที่นี่เห็นบอกว่ามีคนไทยที่อยู่ในป่าอิสราเอล
กว่าเกือบ สามหมื่น คนได้
ซึ่งแม้ว่ากลุ่มแรงงานไทยนี้จะไม่ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายในการโจมตี
แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามีทั้งคนไทยที่รอการช่วยเหลือ

นั่นหมายความว่าความยากง่ายของการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอล
คือมันยากมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะอาจารย์ ยาก
ยากครับผมเคยไป เยี่ยมเยียน
แล้วก็ไปประชุมกับทางฝ่ายอิสราเอลในเรื่องเหล่านี้มาหลายปีแล้วนะครับ
ส่วนแรกก็คือแรงงานที่เข้าประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ตรงนี้ก็ผ่านบริษัท คนกลางที่รัฐบาลอิสราเอลรับรอง
ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเรารู้ที่อยู่แล้วก็หลักแหล่งค่อนข้างมาก
แต่อีกหลายพันคนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นหมื่นเลยด้วยซ้ำ
ตัวเลขของสถาบันวิจัยต่างๆว่าเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
กลุ่มนี้จะดูแลคุ้มครองได้ยากนะครับ
แล้วก็อาจจะถูกจับเป็นตัวประกันเป็นโล่มนุษย์นะครับ
แล้วก็ถูกนำมาเป็นเครื่องมือในการต่อรอง
เพื่อไม่ให้อิสราเอลโจมตีกลับได้ไม่ยาก

แล้วก็เร่งรัดให้กับเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือโดยเร็วครับ
ครับพอคนถูกจับเป็นตัวประกันและเป็นเครื่องมือในการต่อรองครับอาจารย์
ยิ่งทำให้สถานการณ์ยิ่งมีความเปราะบางหรือตึงเครียดมากยิ่งขึ้นไหมฮะ
แก้ไขได้ยังไงครับอาจารย์ ครับ
อันดับแรกก็คงจะต้องร่วมมือกับอาเซียนหลายประเทศที่มีรายงานแบบเรานะครับ

ที่โดนจับไปเป็นตัวประกัน เพื่อร่วมมือกันเข้าไปเจรจาโดยตรงนะครับกับ
รัฐบาลของฮามาสนะครับ
ในหลายประเด็นเหมือนกันนะ
เพื่อที่จะ ขอให้เขาปล่อยตัวประกันทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข

แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือแน่นอนนะครับ
เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องจุดยืนของเรานะครับ
ที่ดิน แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์
ตรงนี้ของหลายฝ่ายที่นับถือทั้งสองสามศาสนานะครับ
เราไม่ควรจะเป็นหนึ่งในความขัดแย้งเราไม่ควรจะเลือกข้างนะครับ
และเราควรจะประนามทุกฝ่ายที่ใช้กำลังทำให้ ทุกฝ่ายเสียชีวิตนะครับ

แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องทางการทูตที่ต้องระมัดระวังความละเอียดอ่อนสุดท้ายนะครับ
ภาคเอกชนนะครับภาคประชาสังคมที่เคลื่อนไหวอยู่ทั้งในประเทศไทยและในอิสราเอล
ควรจะต้องหาทางช่วยเหลือครอบครัวที่จะเดินทางไป
หรือว่าคนที่อยู่ในสภาวะที่จะต้องอพยพนะครับร่วมมือกับทางราชการให้มากขึ้นสัก
ขณะนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสภาวะสงครามในรูปแบบหนึ่งนะครับ
ที่ทางอิสราเอลได้ประกาศไปแล้ว และคงจะมีการกวาดล้างกลุ่มกองกำลังฮามาส
อย่างที่นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้สัญญาไว้กับประชาชนของตัวเองนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คงจะต้องติดตามให้ใกล้ชิดเพราะว่าคงจะต้องอยู่ในสถานการณ์นี้อีกสักพักใหญ่ๆครับ
อาจารย์คะทีนี้ภาวะสงครามที่เกิดขึ้นในอิสราเอลตอนนี้ค่ะสถานการณ์รอบนี้ในมุมมองของอาจารย์คิดว่ามันจะยืดเยื้อไปอีกสักเท่าไหร่
เพราะตอนนี้น่าจะเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ แล้วก็คิดว่าทิศทางของความรุนแรงในภาวะสงครามเนี่ย
มันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นขนาดไหนอะคะ คือจริงๆแล้วยังมีโอกาสนะครับ
แล้วก็จริงๆมหาอำนาจในระดับภูมิภาคที่อยู่คนละข้างคนละขั้วกันมานาน
ขณะนี้จริงๆก็ได้จับมือกันแล้วนะครับ อย่างเช่นซาอุดิอาระเบียแล้วก็อิหร่าน
ซึ่งอยู่คนละข้างคนละขั้วกับอิสราเอลแล้วก็ฮามาสนะครับ
ทั้งสองประเทศเนี่ยจะร่วมมือกับประเทศอื่นๆรวมทั้งประเทศไทยในการคลี่คลายสถานการณ์ก็ได้นะครับ
แล้วก็จะมี ศักยภาพมากกว่าให้มหาอำนาจตะวันตกเข้าไปจัดการโดยตรงนะครับ
แต่ว่าแน่นอนนะครับเรื่องของการร่วมมือในระดับภูมิภาคเขาก็มีกลไกอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ขณะนี้ ความคิดเห็นก็ แตกต่างกันนะครับ
การกวาดล้างกลุ่มฮามาสให้หมดไปเลยเนี่ยคงทำได้ยากนะครับโดยเฉ
แล้วก็หาทางเยียวยาผู้ที่สูญเสีย แต่ขณะนี้
ประกอบศาสนาก็ดีนะครับเงินช่วยเหลือเยียวยา
อาจารย์ครับอาจารย์ขออนุญาตครับพอดีสัญญาณเหมือนจะมีปัญหา
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานติดต่อกลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
เพื่อจะได้ชัดเจนจะได้ฟังข้อมูลตรงนี้ด้วย
แล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวขอให้ทีมงานติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะอาจารย์ครับ

เดี๋ยวลองทีมงานติดต่อกลับไปหาอาจารย์ปณิธานอีกครั้งหนึ่ง
คือเบื้องต้นที่คุยกับอาจารย์ปณิธาเนี่ยนะฮะ
วิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้แล้วก็ยอมรับแหละว่ามันมีความรุนแรงจริง

ยังคงมีโอกาสที่การเจรจาน่าจะเกิดขึ้นได้
เดี๋ยวมาดูกันว่าแนวทางในการที่จะเจรจาแล้วก็การช่วยเหลือคนไทยที่
แล้วก็อีกหลายชาติที่โดนจับเป็นตัวประกันไปเนี่ย
จะมีแนวทางหรือว่ามีวิธีการอย่างไร
ระหว่างนี้เดี๋ยวไปดูในเรื่องของความเคลื่อนไหวต่าง

ตอนนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวในด้านต่างให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม

คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ได้มีการเตรียมจัดประชุมฉุกเฉินนะคะ
เพื่อที่จะหาทางในการคลี่คลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วก็มีการเตรียมจัดประชุมฉุกเฉินค่ะ
เพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ไขสถานการณ์ความรุนแรงในอิสราเอล
โดยมอนตานะคะจะเป็นประเทศแรก
ที่จะมีการเสนอให้มีการประชุมครั้งนี้

ที่จะเข้าร่วมการประชุมที่นิวยอร์กนะคะในเวลาบ่ายสามของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่น
เบื้องต้นมีรายงานว่าชาวปาเลสไตน์ค่ะคุณผู้ชมเสีย
เครื่องบินที่สแตนบายไว้จากกองทัพอากาศนะฮะที่นายกได้กำชับเอาไว้
ก็พร้อมที่จะบินไปรับคนไทยกลับมานะครับซึ่งหนึ่งเที่ยวบินสามารถรับกลับมาได้
ประมาณสักสี่ร้อยกว่าคนตอน นี้คือเตรียมสแตนบายรอเอาไว้อยู่แล้วนะฮะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันครับอย่างที่บอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
แนวโน้มจะคลี่คลายได้อย่างไรเราพูดคุยกันต่อนะฮะ
กับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะครับ

อาจารย์ครับถ้าประเมินดูแล้วเนี่ยแนวโน้มสถานการณ์เนี่ยจะคลี่คลายได้ยังไงครับ
พื้นที่การเจรจาเนี่ยยังเปิดกว้างอยู่ไหมฮะอาจารย์
ครับผมคิดว่าหากว่ามหาอำนาจในระดับภูมิภาคจับมือกันคู่ขนานกันไปกับที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ
สถานการณ์จะคลี่คลายเร็วขึ้นนะครับ อันนี้คงจะต้องผลักดันให้องค์กรระดับภูมิภาคนะครับ
สมาคมของชาวอาหรับนะครับในบริเวณนั้นนะครับในแง่ของสมาคมของประเทศที่อยู่ในบริเวณอ่าวนะครับ
ตรงนั้นสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ได้เร็วก็อาจจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนประเทศที่มีความสัมพันธ์กับประเทศเหล่านี้รวมทั้งประเทศไทยก็น่าจะกดดัน
หรือว่าน่าจะขอร้องผ่านทางช่องทางต่างๆที่มีแรงงานที่มีการร่วมมือกันทั้งด้านต่างๆครับก็จะทำให้สถานการณ์อาจจะดีขึ้นนำไปสู่โต๊ะเจรจานะครับ
และอีกฝ่ายหนึ่งคือสับสนุนกลุ่มฮามาสกลุ่มปฏิบัติการในครั้งนี้
สถานการณ์มันจะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้ไหมครับอาจารย์
เราเคยเห็นรัสเซียยูเครนโจมตีกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
รอบนี้มันจะยิ่งเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ให้หนักขึ้นไปอีกไหมฮะ
ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าเป็นกังวลนะครับ เพียงแต่ว่า เหตุการณ์ของอาหรับ
ปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ยเป็นสถานการณ์เดิมที่ปะทุขึ้นมานะครับ
แล้วก็มีกลไก มีโครงสร้างในการร่วมมือกันดีกว่าของยูเครนและรัสเซียอยู่แล้ว
แต่ใช่ครับสถานการณ์ถ้าไม่สามารถที่จะระงับได้นะครับ
เรื่องของการใช้ยุทธโปรกรณ์สมัยใหม่ก็จะค่อนข้างเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่าเป็นกังวลในระยะสั้นนะครับ
เราเห็นได้เราได้เห็นภาพคลิปวิดีโอที่รายงานออกมานะครับ
สถานการณ์จะค่อนข้างรุนแรงกว่าที่เคยเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นประเด็นแรกที่จะต้องพยายามที่จะหาทางที่จะ ยุติการสู้รบในระยะสั้น ครับ
แต่ในระยะกลางการเจรจาอาจจะไม่ยากมากนะครับ
ถ้าสามารถกดดันให้แต่ละฝ่ายยอมรับเงื่อนไขบางอย่างได้นะครับ
การบริหารจัดการพื้นที่นะครับค่ะ
ตรงนั้นที่เยรูซาเล็มก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดส่วนหนึ่งครับ
ข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศที่ระบุว่ามีประชาชนคนไทยรอการช่วยเหลือสามคน
แล้วก็ถูกจับตัวไปเบื้องต้น สิบเอ็ด คนที่เป็นคนไทย
อาจารย์มองว่าสิ่งที่ผู้นำของไทยที่ต้องทำมากที่สุด
เหนือจากการเตรียมเครื่องบินไปรับคนไทย
อาจารย์มองว่าควรจะดำเนินการยังไงบ้างคะ
อาจจะต้องตั้งคณะทำงานพิเศษนะครับ
อาจจะต้องมอบหมายให้มีหัวหน้าคณะเจรจา
เพื่อที่จะ ต่อรองแล้วก็ แลกเปลี่ยนนะครับ
แล้วก็เสนอเงื่อนไขที่จะให้กลุ่มกองกำลังที่จับคนไทยไปปล่อยตัวคนไทยโดยไม่มีเงื่อนไขมากนักนะครับ
แล้วก็ต้องการรับรองความปลอดภัยของคนงานเหล่านี้นะครับ
แต่ว่ากระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกระทรวงแรงงานเพื่อตรวจสอบสถานะการเข้าเมืองก็จะเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ
เราต้องการรู้ รายชื่อแล้วก็สถานะทั้งหมดด้วยนะครับ
เพราะว่ายังมีคนไทยจำนวนมากอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับ แล้วก็แน่นอนนะครับการทำงานร่วมกับอาเซียนซึ่งจะให้เกิดพลัง
เพราะว่าอย่างเช่นฟิลิปปินส์ก็น่าจะโดนจับตัวไปพอสมควรทีเดียวนะครับ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะต้องจับมือกันนะครับ
เป็นตัวแทนของท่านนายกรัฐมนตรีในการเจรจา
แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ จะต้องระมัดระวังอย่าให้ถูกดึงเข้าไปอยู่
เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายนะครับ
กลุ่ม ที่สามที่ประณามความรุนแรง ค่ะ
แล้วก็เห็นประเด็นสำคัญของทั้งสองฝ่าย
การยึดครองพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์ก็ไม่ค่อยชอบธรรมนะครับ
แล้วเป็นปัญหามานานแต่ว่าการใช้วิธีการก่อการร้าย
ก็ผิดกติกาสากลอยู่ดีเหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากครับ
ครับอาจารย์แล้วอย่างเงี้ยไทยควรจะต้องวางบทบาท
หรือจุดยืนตัวเองยังไงเพื่อบาลานซ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ
ครับประเด็นแรกก็น่าจะทำไปแล้วนะครับ

แล้วก็อาจจะ กดดันด้วยการ ประจานหรือประนาม

ซึ่งก็เป็นกติกาสากลตรงนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
แต่ประเด็นที่สองคู่ขนานกันไปนะครับ
เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางเจรจาทั้งทางตรงและทางลับนะครับ
เฉพาะทางลับกับกลุ่มกองกำลังนะครับ
กับกลุ่มกระบวนการซึ่งหลายฝ่ายไม่ยอมเจรจานะครับ
ฝ่ายทาง ตะวันตกมองว่ากลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มก่อการร้าย ครับ
แต่เนื่องด้วยความปลอดภัยของคนไทยอยู่ในเงื้อมือของคนเหล่านี้นะครับ
การเจรจาก็จำเป็นที่จะต้องทำแม้แต่สหรัฐก็ยังเจรจากับกลุ่มต่าง

อย่างเช่นตัวอย่างเมื่อเร็วๆนี้เป็นต้นนะครับ
เพราะฉะนั้น การเจรจาการส่งนักเจรจาระดับสูงไปเจรจานะครับทุกครับ
ทุกนาทีสำคัญนะครับทุกวันที่ผ่านไปสำคัญนะครับ
ถ้าการโจมตีกลับของอิสราเอลจะเข้มข้นขึ้นกว่านี้
เพราะเขาอาจจะใช้คนเหล่านี้เป็นโล่มนุษย์นะครับ
ในการป้องกันไม่ให้มีการโจมตี
แล้วคนเหล่านี้ก็จะ ไม่ปลอดภัยมากกว่าคนอื่นๆ

แล้วก็คงจะต้องรีบนะครับดำเนินการอย่างน้อย

เขามีระบบการป้องกันภัยที่มั่นคง

แต่ทำไมรอบนี้มันเกิดความล้มเหลว

อันนี้ยังเป็นข้อถกเถียงกันนะครับอีกไม่นานคงจะทราบนะครับว่าเขาประมาท
เขาประเมินต่ำไปหรือไม่ซึ่งหลายฝ่ายก็ไม่ค่อยอยากเชื่อแบบนั้นนะครับ
หรือว่ามีความขัดแย้งกันใน ผู้นำผู้บังคับบัญชาของกองกำลังในอิสราเอล
ซึ่งก็มีข่าวมาบ้างนะครับมีการเปลี่ยนตัวคนบ้าง
แต่ตรงนี้ก็หลายฝ่ายก็ยังไม่น่าไม่ไม่ปักใจเชื่อว่าทำให้เกิดการประมาทย่อหย่อนนะครับ
ส่วนที่สามก็เป็นเรื่องของหลุมพรางนะครับ
เป็นเรื่องของการที่จะให้มีการปราบปรามกลุ่มกองกำลังฮามาส
หรือว่า discredit ของรัฐบาลฮามาสซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับ
และเป็น และเป็นรัฐบาลที่รับคะแนนนิยมสูงมากนะครับในในแถบปาเลสไตน์ซึ่งมีหลายล้านคนนะครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีสมคบคิดหรือว่าหลุมพราง
ที่ทำให้ฮามาสจะโดนนานาชาติประนามประจานแล้วก็แน่นอนที่สุดจะขึ้นทะเบียนเป็นกลุ่มก่อการร้ายมากขึ้นแต่
ประเทศตะวันตก อันนี้ก็จะต้องดูไปนะครับว่าเรื่องเหล่านี้ จริงๆข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ครับผมอาจารย์สุดท้ายครับคำแนะนำสำหรับคนไทยที่ยังอยู่ที่อิสราเอล
ในสถานการณ์แบบนี้อาจารย์มีคำแนะนำยังไงรวมถึงคำแนะนำที่ฝากไปถึงครอบครัวคนที่รัก
ที่อยู่เมืองไทยและกำลังเฝ้ารอข่าวแบบใจจดจ่อวินาทีต่อวินาที และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการเร่งช่วยเหลือครับอาจารย์
ครับคนที่เข้าเมืองโดยถูกกฎหมายเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับอยู่ในระบบอยู่แล้ว
การติดต่อสถานทูตโดยตรงการแจ้งเตือนเนี่ยมีมีข้อมูล มีระบบในการแจ้งเตือนอยู่แล้ว
แต่ว่ากลุ่มคนที่อาจจะยังไม่เข้าระบบนะครับอาจจะต้องอาศัยเครือข่ายเพิ่มขึ้นของประชาชนของก็เลย
เรื่องเจ็บป่วยรักษาพยาบาลนะครับขณะนี้ก็อาจจะ มีขีดจำกัดมากขึ้นก็จะต้องติดต่อนะครับ ค่ะ
หน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือรวมทั้งสถานทูตไทยให้ดีไว้ก่อนล่วงหน้านะครับเพื่อเตรียมตัวไว้ก่อนครับ อืม ได้ครับอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรปณิธานนะคะนักวิชาการด้านความมั่นคงและ
ประเทศ อย่างที่บอกว่าทุกวินาทีที่อยู่ในอิสราเอลนั้นสำคัญมาก ชมพู่พี่คิงแล้วก็ไทยรัฐทีวีก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคนที่อยู่อิสราเอลคนที่ไทย และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยคนที่ถูกจับตัวไปด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะสลับอารมณ์ ครับ